มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ตำหนักปู่พันตาฤษีปู่พันตา

ตามจำนวนจำนวนที่เราหยิบมาเขาจะนับ
ดูจากการที่ว่าเราหยิบทูบมาค่ะ

บอกว่าเนี่ยดูจากทูบที่เราหยิบมา
เป็นเด็กผู้ชายโผล่มาจากทั้งที่บ้านทั้งที่ร้านเหมือนกุมาร

พอพูดแค่นั้นหนูก็อาเจียน
อาเจียนออกมาจนเขาบอกว่าโดนของแล้วเนี่ย

เขาก็เลยบอกว่าถ้าให้ทำให้เขาเขาขอหนูว่า
หมื่นเจ็ด หนูเลยบอกว่าเงินหมื่นเจ็ดหนูไม่มีหรอก

ต่อรองได้ไหมขอพันหนึ่งหนูบอกเขาอย่างนี้

เขาก็เลยบอกว่าให้หนูไปจุดทูปบอกกับปู่
ปู่ฤษีพันตาว่าถ้า พอดีว่าหนูว่ามีเป็นในหน้าขายที่ด้วยนะคะ
ถ้าหนูขายที่ได้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม
ให้หนูเอาเงินมาถวายให้เขาอีกสองหมื่น
หนูก็บอกโอเคถ้าหนูหายแล้วหนูขายที่ได้หนูจะหนูจะเอามาให้

ก็อาเจียนค่ะอาเจียนออกมาอะไรออกมาหมดอะไรอย่างนี้
แต่มันก็ไม่เห็นว่าจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้
แต่หลังจากนั้นกลับมาถึงบ้านยังไม่ทันไร

ใช่ค่ะก็เพื่อนโทรมาเลย
เฮ้ยไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วนะ

เป็นร่างทรงแบบจีนแบบจีนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็แบบเข้าไปก็มีอาการแบบที่เป็นอะ
เวียนหัวหน้ามืดตาลายอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็เป็นถือไม้อะไรไม่รู้อะค่ะมา
ไม้เหมือนตอนเก็บศพไร้ญาติอย่างนั้นใช่ไหม
ประมาณนั้นนะคะแค่หนูเห็นไม้แค่นั้นแหละ
หนูร้องออกมาเลยร้องเป็นเสียงเด็ก

เราพยายามที่จะควบคุมว่ามันไม่ใช่แล้ว
เราเราไม่ได้ร้องเองนะแต่คือเหมือนกับ

เขาก็มาทำพิธีให้มาปั๊มหลังปั๊มปั๊มหลัง
แล้วก็ให้ให้เราทำตามเขา

เขาก็ให้หนูอะค่ะกลับไปที่ร้าน

ทางทางซินซือเนี่ยเขาบอกไหมว่า

หรือเกิดจากโดนของกันแน่
เขาบอกแค่ว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรตาม

มันมันรู้สึกได้เลยว่าแค่รูปปั้นธรรมดาธรรมดา

เขารู้สึกว่าเหมือนแบบเขาชอบ

อะไรอย่างเงี้ยอืมมันมันไม่ใช่หนูก็เลยเอาขึ้น
เพื่อที่จะไปไว้ที่อื่น

ไปไปถามคนที่เขาเหมือนเป็นร่างทรงเหมือนกัน

ตอนนี้เป็นไงอุ้ยมันร้ายนะเนี่ย อันนี้ส่งรูปไปให้เขาดูใช่ไหม

โดยที่หนูยังไม่เล่าอะไรเขาฟังนะคะหนูบอกเอ้า

ใช่วันเดือนปีเกิดหนูหรือเปล่าเพราะว่าเขาขอวันเดือนปีเกิดหนูไป แล้วเขา
ก็บอกว่าถ้าเราไหว้กุมารตัวเนี้ยเราจะดีขึ้นเพราะว่ากุมารตัวเนี้ยผูกดวงไว้กับหนู ประมาณ
นั้นหมายถึงว่า ใช่น่า ก็เลยกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา
จะใช่อะค่ะ เขาถามไหมว่าคุณจะเอามันไปปล่อยใช่ไหมเขาพูดไหมแม่ เขาบอกว่าไง เขาพูดเขาบอกว่ามึงกำลังจะเอาไปปล่อยใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้เลยนะ

บอกใช่แม่มันรู้นะว่ามึงกำลังจะเอามันไป
บอกเอาเขารู้ได้ไงตอนนี้เขาก็อยู่กับมึง
ใช่ที่หนูโทรคุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่า

เขาบอกว่าได้อย่างเดียวคือเซียนซือกับท้าเวสุวรรณ ถ้า อืม
ไปฝากเขาไว้ มันจะทำกลับมาทำเราไม่ได้ หนูบอกว่าอ๋อโอเคได้หนูก็เลยแบบไปหา เพื่อนก่อน อืมกลับไปเซียนซือองค์ที่สอง กลับไปไหม อ๋อยังยังค่ะ ตอนแรกก็ ก็คือเอาออกมาแล้วเอาขึ้นรถมาแล้วยังนะฮะ
หนูก็ไปหาเพื่อนไปแบบเพื่อนบอกเอ้ยไปกินสเต็กกัน

ก็พูดแค่นี้ นั่งนั่งกินอยู่แค่สักพักนึงแหละ

ใช่ค่ะหงายไปแล้วหายใจไม่ออก
คือไม่มีแรงทำไงดีแบบจะตายให้ได้

หายใจไม่ออกเลยเพื่อนแบบตกกระใจอะ
โทรหาคนที่จะช่วยเราได้

คนละอันกันแล้วอันแรกที่ไปคือพันตา

พอนั้นเสร็จเขายังไม่ได้เป็นร่างเลยค่ะ
เขาก็บอกว่าส้มมีเจ้ากรรมนายเวรตามมาด้วยนะ

นั้นเดี๋ยวเจ๊สวดมนต์เสร็จ

เขาก็ท่องท่องพองยุบพองยุบอะไรอย่างเงี้ย
ให้เรารู้สึกแบบว่าตัวชา

มันจะมีอาการคล้ายเหมือนเปิดกรรมอะค่ะ
แป๊บนึงก็เขาก็บอกว่าเมื่อเดชชาติ
หนูเคยเป็นใครเคยทำอะไรกับใครไว้

เขาก็บอกว่าเมื่ออดีตชาติหนูเคยเกิดเป็นพราม

แล้วก็ฆ่าเพื่อนที่รักกัน

เขาก็บอกว่าหนูยังดีนะ
ที่ยังมีพระพิคเนตคุ้มครองอยู่
คนที่สองก็เป็นลูก

ก็คือหนูเคยทำแท้งเคยทำแท้งมาตอนตอนที่เรา

แต่เขาไม่ชอบเลยที่ให้เราไปเอากุมารมา

ต่อไปเนี่ยก็คือเจ้ากรรมนายเวรคนที่สาม

ให้บอกมาหนูก็ร้องเป็นเสียงเปรต

เสียงเป็ดแบบวีดขึ้นมาเลยอะค่ะ
วีดแบบดังมากแล้วก็หมาหอน

คือรู้แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้

นั้นเดี๋ยวจะให้หนูทำบุญไปให้

ที่วัดเขาสมโพธิ อืม อืมยังไม่หมดกุมารทอง เขาดูกุมารทองว่าไงบ้าง ก็ เขาบอกว่ากุมารทองตัวเนี้ยปั้นมาจากดินเจ็ดป่าช้านะ ใช่ค่ะ ดินเจ็ดป่าช้าเลยเหรอ
แล้วก็ผูกดวงไว้กับหนู ก็เหมือนกับที่ทุกๆคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่าที่เขาขอวันเดือนปีเกิดไปท่านผู้ชมลองฟังดูแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะในช่วงลูกเทพทุกคนฮิตกันเหลือเกินที่จะซื้อตุ๊กตากุมาร ทองกุมาร ทอง เขาก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของคุณเนี่ยไปผูกกับของพวกแสดงว่ามันมีวิญญาณมาจริงๆ ชอบเอาวันเดือนปีเกิดไปให้เขา
มีจริงค่ะเขาบอกได้เลยว่าเนี่ยกุมารตนเนี้ยปั้นมาจากดินเจ็ดป่าช้าแล้วก็มีวันเป็นปีเกิดด้วยคือเป็นวันเป็นวันเกิด

ทองบอกต้องการให้คุณถวายผ้าไตรด้วยเหรอสี่พื้นเหรอ ใช่ค่ะ
ก็เจ้าแม่กวนอิมเขาบอกเลยว่าให้หนูไปถวายผ้าไต
แต่ต้องว่าเป็นพระที่สิบพรรษาขึ้น
เขาก็เลยแนะนำให้หนูไปที่วัดเขาสมโพธิ

ยังไม่เสร็จร่างกุมารทองต้องเอาไปทำอะไรต่อ

เพราะว่ามันไม่มีใครที่จะควบคุม

สวดแล้วก็ทำแต่กุมารตั้งอยู่นะคะ

ตั้งอยู่แล้วก็สวดสวดสวดสวดพอสวดเสร็จปุ๊บกุมารเนี่ยล้มปึ้งไปเลย

เขาก็เลยบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกัน
ถ้าสมมุติตลอดระยะเวลาสองปีที่ทำรายการมูไนท์มา

ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องประเสริฐศรี

วิญญาณกุมารเนี่ยที่ซื้อมาพันบาทเนี่ย

หรือไปหาสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน

คุณไม่ได้ป่วยใช่ไหม คิดว่าเป็นการอุปทานเราเองไหม ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าก่อนไม่เคยเป็น
แล้วตั้งแต่เอากุมารมานี่คือแบบชีวิตแบบมันมัน เปลี่ยน ไปเยอะ ชงน่าจะชง อยู่ค่ะเอามา ตอนปีชงป่ะ นั่นแหละ
ช่วงที่ดวงอ่อนที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าง่ายที่สุด สุดท้าย ไม่ไปอะเขาจะอยู่กับคุณเพราะอาจจะเป็นเพราะว่า ใช่เขาจะ ใช่ค่ะ
เอาวันเดือนปีเกิดไปผูกกับเขา คุณคุณทำยังไงต่ออะ ใช่ค่ะ ก็